เข้าวัดแล้วถามพี่แจ๊คถามเชอรี่ถามคุณผู้ชมด้วย

มีแต่โดนทักว่าดวงดีจังเลย

นี่ดีอันนี้ไม่ดีเวลาโดนทักแบบนี้

แซคชุมแพรคุณผู้ชมค่ะคอเต่าไม่เล้าใจอีกแล้ว
คือมีคนทักว่าเขากำลังจะดวงตกเอาจริงปลายปีที่แล้วนะ
เขาเพิ่งจะบอกกับพี่ดูดิวบันเทิงไทยรัฐว่าดวงก็ดีแต่เป็นไงมาไงไม่รู้
ปีนี้เนี่ยบอกกับน้องรถเบ้นใหม่นะคะว่ามีคนทักว่าช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหน
ให้ระวังนะให้คล้องพระเอาไว้เพราะว่าช่วงนี้ดวงตกโอ้โห
ทักแบบนี้แซ็คทำไงอะก็เลยไปเช่าพระเครื่องที่จังหวัดกาลสิน
ห้อยที่คอแก้เคล็ดมันซะเลยค่ะซึ่งพระที่เจ้าตัวห้อยคอเนี่ยคุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
ก็คือหลวงปู่มหาศิลาซึ่งเป็นหลวงปู่ที่หนุ่มแซคเขานับถืออยู่แล้ว
และดิฉันจะบอกให้นะว่าไม่ใช่มีแค่พระที่ห้อยคอนะคะ
เขายังมีเหรียญของหลวงปู่อีกมากมายที่หนุ่มแซคเนี่ยเก็บสะสมมาเรื่อย
อีกอย่างนะถ้าเกิดว่าอยากได้รุ่นไหนเนี่ยเขาจะตระเวนหามาบูชา
ถือว่าเป็นสายพระเซียนพระอีกคนนึงเลยนะก็เลยถามเลยว่าโอ้โหแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นนักร้องสายมูไหม
แซคบอกยืดอกยอมรับเลยใช่ฮะผมเป็นนักร้องสายมู
ช่วงนี้ผมโดนทักบ่อยก็เลยจะทำบุญเพื่อหนุนดวงตัวเอง อะ ค่ะ
ไปฟังเสียงนักร้องสายมูคนนี้กันสักหน่อยค่ะ คือช่วงเอาจริงๆแล้วช่วงเนี้ย
คือมีคนเขาทักมาบอกผมว่าเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนให้ของของพระ
เพราะว่า เนื่องด้วยเขาบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรมัน
ดวงมันตก เชื่อฮะเป็นคนเชื่อตั้งแต่เด็กเลยฮะใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นหลวงปู่มหาศิลานะครับที่ที่ผมก็ เคารพแล้วก็นับถือหลวงปู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผมเหรียญของหลวงปู่ผมก็เก็บมาสะสมมาเรื่อยแต่ว่านี่ได้เพิ่งมาสักอาทิตย์หนึ่งฮะ
ครับผมก็หาเช่าบูชารุ่นนี้ครับเพราะว่ามันเหรียญนี้หายาก
ช่วงหลังๆเนี่ยผมก็ รู้สึกว่าผมแบบ
ทำบุญอะไรเยอะขึ้น กลัวแบบว่าเออ เหมือนแบบเขาท้วงมาเขาทักมาอะไรประมาณเนี้ย
ว่าดวงตัวเองมันตกก็เลยแบบ อยากจะหนุนหนุนตัวเองฮะ

ขอให้จากนี้ไปมีแต่สิ่งดีๆงานเยอะๆเงินเยอะแยะนะจ๊ะ ใช่ค่ะ